พาไปที่อำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีเขาหายใจทั่วท้องกันยกอำเภอเลยค่ะ
เพราะว่าล่าสุดนะคะตำรวจสามารถที่จะรวบตัวผู้ชายคนหนึ่งคลั่งค่ะ
ถือมีดพระนะคะไปไล่จะฟันชาวบ้าน
ก่อนหน้านี้ก็เคยใช้มิดพลานี้ไล่ฟันแม่แล้วนะคะ
คุณผู้ชมไปดูคลิปที่ตำรวจทำงานหน่อยค่ะ
ลูกมันตีบรถอยู่มันห้าว่าฆ่าลูกเลยกันเนี่ยมันร้อนนะ
ขู่ฆ่าจะฆ่าทั้งโคตรเลยนะ สำหรับชายคลั่งคนนี้นะคะ โอ้โห
คลิปนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านของคุณลำยองแสงแก้ว
ในอำเภอพนมจังหวัดสุราชธานีเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ผู้ชายคนที่ถือมีดพระเนี่ยชื่อว่านายพานุพงศ์ชำนาญเพชร
หรือชื่อเล่นก็คือนายน้องอายุสามสิบห้าปี
น้องคนนี้ข่มขู่คนในบ้านบอกว่าเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวจะฆ่าทิ้งทั้งโคตรเลย
เพราะเขาบอกว่าคนในบ้านไปติดหนี้เขา
แล้วขโมยช้างของเขาไปด้วยเขามีช้างจริงเหรอ?

จากนั้นค่ะนายน้องค่ะเดินกลับบ้านพร้อมกับถือมีดพระ
แกว่งไปแกว่งมาอยู่บริเวณบ้านตัวเองอีกด้วย
ทำเอาชาวบ้านที่เห็นแบบนี้เขาหวาดภาวะค่ะ

เพราะตอนนี้คือเขาบอกว่าบ้านตามต่างจังหวัดเขาไม่มีรั้วคุณนึกออกไหม
ไม่รู้วันดีคืนดีว่านายน้องเนี่ยจะวิ่งเข้ามาที่บ้านของชาวบ้าน
เกลี้ยกล่อมนายน้องบอกว่านี่ตำรวจนักเลงหรือนักเลง เอาเงินมาวางไว้สิ
นะคะคือลักษณะจะขอเงินตำรวจอะคุณผู้ชมดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยค่ะ ทำบุญอะไรพ่อมา เออทำบุญหรือมาเล่นก้อนมามาทางเล่นก้อนเดียว เดี๋ยวว่าเองมาทางกี่บาทอะนี่พี่ใจให้เองมาหน่อเมามาว่าพระเอาไปบีดิ พ่อมันจะบอกไอ้เลย น้อยตามไปเรื่อย
สุดท้ายถามว่าตำรวจเนี่ยเจรจาแล้วเป็นผลไหมนะ
เจรจาเนี่ยตอนแรกไม่เป็นผลนะคะ
นายน้องเนี่ยก็คือชายคลั่งเนี่ยยังไงยังไงก็ไม่ยอมวางมีดพระค่ะ
แต่ตอนนั้นเนี่ยนะเจ้าตัวเริ่มมีอาการเย็นลงอย่างเห็นได้ชัด

ตำรวจตอนแรกก็เลยถอนกำลังกลับก่อน
แล้วเข้ามาเกลี้ยกล่อมอีกครั้งในช่วงเช้า
คุณเกลี้ยกล่อมกันข้ามคืนแบบนี้ค่ะ
คราวนี้ตำรวจออกอุบายทำทีบอกว่าหิวน้ำขอให้นายน้องไปเอาน้ำมาให้กินหน่อย
นายน้องค่ะตอนนั้นก็อาการก็เริ่มเหนื่อยล้าแล้วนะ
ตัดสินใจไปหยิบน้ำมาส่งให้ตำรวจดื่มเพราะตัวเองก็จะดื่มด้วยไง
แต่ในมือเนี่ยก็ยังถือมีดพระอยู่นะคะมือหนึ่งถือน้ำ
ตำรวจอาศัยจังหวะที่นายน้องเผลอเนี่ยชาร์จตัวจับกุมได้สำเร็จค่ะ
ชาวบ้านวินาทีที่ชาร์จตัวนะโอ้โหเอามือจับหน้าอกเลยโล่งใจค่ะ
ครับ โล่งใจนะคะทีนี้เจ้าของบ้านคุณลำยองเนี่ย
เล่าให้ฟังบอกว่านายน้องเนี่ยไปนั่งถือมีดพระอยู่แล้วก็บอกว่า
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่ผ่านมา
เธอเองก็ไปแจ้งความแล้วนะแต่ตำรวจไม่รับแจ้งความ
เพราะตำรวจบอกว่าไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายร่างกาย
ล่าสุดเหลืออดเหลือทนแล้วค่ะนายน้องเนี่ยบุกเข้ามาก่อเหตุอีกครั้ง
คราวนี้ก็เลยต้องให้เพื่อนบ้านช่วยกันถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็แจ้งตำรวจมาช่วยกันจับต้องขอบคุณตำรวจมากนะคะที่จับกลุ่มนายน้องไปได้สักที
แล้วต้องถามต่อว่าจับกลุ่มแล้วทำอะไรต่อนะคะทีนี้จากการตรวจสอบประวัติของนายน้อง
คลั่งคนนี้มีภรรยาแล้วก็ลูกกันสองคนนะคะแต่เขาแยกกันอยู่กับภรรยา
เพราะนายน้องเนี่ยมีอาการหลอนจากยาเสพติดวันดีคืนนี้ก็อัลวาด
อลวาดหนักข้อขึ้นทุกวันแม้แต่แม่บังเกิดกล้าวเนี่ย
น้องคนนี้ก็ยังเคยใช้มิดพลาไล่ฟันมาแล้วนะคะน้องสาวของตนเองก็โดนมาแล้วค่ะ
แม่แล้วก็น้องสาวต้องหลบหนีไปนะคะไปอยู่กันคนละที่
หลังจากที่ตำรวจจับกุมได้แล้วนะคะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะพานายน้องเนี่ย
ไปตรวจเรื่องของสุขภาพจิตที่โรงพยาบาลพนมแล้วก็ต้องมีการรักษาอาการกันต่อไปนะคะ
คุณผู้ชมครับ ค่ะ ดูไว้นะคะยาเสพติดโทษมันเป็นแบบนี้แหละ ถูกต้อง
อย่าไปเลยกับยาเสพติดอย่าไปยุ่ง อายเด็กคนนี้เข้า ค่ะ